นายกเศรษฐาทวีสินว่าท่านฟอร์ม
รัฐบาลหรือยังตอนนี้มันใกล้ใกล้

นักข่าวได้ประชิดตัวท่านก็เลย ลองถามดู ฮะ

บอกว่าโอ้ยังเลยสัปดาห์หมด

โดยการจัดสรรตำแหน่งรัฐมนตรี
คุณเศรษฐาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนจัดเองนะ
คือมีคณะทำงานคอยพิจารณา
ส่วนตัวเขาแล้วเนี่ยนอกจากตำแหน่งนายกแล้วท่าน
ท่านนายกท่านจะควบตำแหน่งรัฐมนตรีคลังด้วยเลยหรือเปล่า

เห็นเห็นมีกระแสข่าวว่าจะดูกระทรวงการคลังเองอันนี้คือ ลง ลงจริงยังไงคะ คุณคุณเศรษฐาคุณเศรษฐาคะวันนี้ได้รับแต่งตั้ง คุณนิชากระทรวงการคลังก็คือต้องต้องพิจาร

เห็นท่าเมื่อสักครู่ไหมคุณผู้ชมฮะ ผ้าปิดปากอะเนี่ย

แล้วก็มีส่งจุ๊บให้นักข่าวด้วยคุณผู้ชมฮะ
บ๊ายบายส่งจูบให้คนเสื้อแดงด้วยนะ

นี่แหละเป็นภาษากายอวัจนภาษาของนายกเศรษฐาทวีสินครับ ค่ะ
บางคนก็ตะโกนเลยนะตะโกนนายกเศรษฐาไปแล้ว
อะไรเนี่ยนายกชื่อเศรษฐาคนไทยเป็นเศรษฐี ใช่

นายกเศรษฐายังบอกอีกว่ายังไม่ค่อยชินเลยกับคำว่านายกรัฐมนตรี

และยังไม่ทราบว่าจะได้เข้าธรรมเนียบรัฐบาลวันไหน
พอใครๆเรียกว่านายกนายกก็ต้องให้เกียรติท่านนายกประยุทธ์ด้วย
เพราะท่านนายกประยุทธ์ก็ยังดำรงตำแหน่งนี้อยู่ครับ

ตอนนี้ทีมงานกำลังเร่งเก็บรวบรวมข้อมูลอยู่
สำหรับนโยบายเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยโอ้ยคนถามมาเยอะ
หลังจากนี้ถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็จะดำเนินการทันทีครับ
ฉะนั้นย้ำอีกทีคุณผู้ชมไอ้แอปที่คนให้ไปโหลดตอนนี้
อย่าไปโหลดนะยังไม่ใช่นะค่ะ
มีการเปลี่ยนภาพโปรไฟล์นี่เป็นภาพนี้ครับ
เป็นชุดปกติขาวที่สวม ใส่ในพิธีรับพระบรมราชโองการ ครับ